ขายตรงนี้ราคาประมาณนี้แบบลูกค้ากินได้ทุกระดับไหมคะ

พอลูกค้าทุกระดับมากินได้ทุกระดับ

แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ได้พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นนานาชาติชามใหญ่ยักษ์จนอิ่มพุงกาง
พบกับเมนูเส้นพาสต้าแกงเขียวหวานจานยักษ์แบบไทยที่สามย่าน
และไปลุยกันต่อที่เชียงใหม่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อใบพายชามยักษ์ที่คัดสรรแต่เนื้อคุณภาพดี
ปิดท้ายด้วยเมนูบะหมี่เกี้ยวหมูแดงที่ต้องใช้คนทานกว่า สิบห้า คน
แบบนี้ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่ายังไงอีกแล้วล่ะค่ะ
และแน่นอนว่าเที่ยงวันเสาร์แบบนี้ค่ะ
ก็ได้เวลามาค้นหาเมนูเส้นหน้าตาดีมีเรื่องราวและรสชาติอร่อย
ไปกับคุณน็อตนักเล่าเส้นของเราอีกเช่นเคย
ซึ่งหลังจากที่ได้ออนทัวร์ขึ้นเหนือกันมาจุดใจแล้ว วันนี้เราจะพักการเดินทางไกล
เพื่อให้เวลากับการตระเวนค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่กรุงเทพมหานครกันอย่างเต็มที่ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ตามนักเล่าเส้นของเราออกเดินทางไปกับบัดดี้สี่ล้อ
ที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปทุกที่ เพราะมีความพร้อมรอบด้านทั้งห้องโดยสารที่เงียบ กว้าง นั่งสบาย
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ต่อให้ต้องนั่งอยู่บนรถในวันที่การจราจรคับคั่งแค่ไหน
ก็ไม่มีเบื่ออยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะคุณน็อต
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับสัปดาห์นี้นะครับผมยังทำการบ้านมาอย่างดีเช่นเคยครับเรามีถึงสามร้านเมนูเส้นนานาชาติให้คุณผู้ชมได้เลือก
ประทานกันนะครับกับร้านแรกนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับจุดเด่นเขาก็คือ
เป็ดนุ่มน้ำซุปเข้มข้นรวมถึงพริกเผาสูตรสำเร็จของตัวเองนะครับ

เป็นผัดไทยใจเย็นครับเปิดมายาวนานกว่าห้าสิบปีแล้ว
ที่มีเมนูเส้นแบบสูตรต้นตำรับจากเวียดนามจริง
เรื่องราวของสามร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สำหรับเมนูเส้นอนาชาติที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกันในวันนี้นะคะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นพะโล้เครื่องยาจีน
ที่มีส่วนผสมการตุ๋นเป็ดที่ไม่เหมือนใคร
จากนั้นนะคะไปต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสุดคลาสสิก
ที่ไม่ใช้น้ำปรุงในการผัดสูตรดั้งเดิมกว่าครึ่งศตวรรษ
ปิดท้ายกับเมนูเส้นสูตรต้นตำรับชาวเวียดนามจากร้านสามใบเถา
ที่รวบรวมเมนูเส้นยอดนิยมจากเวียดนามไว้อย่างหลากหลาย
ถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าเราไปเริ่มออนทัวร์กับคุณน็อตเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากออกเดินทางนะคะคุณน็อตก็พาเราชาวเล่าเส้นเป็นเรื่อง
อยู่ที่หมู่บ้านเสรีอ่อนนุชเจ็ดสิบทับหนึ่งกับร้านไพศาลโภชนา
ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นพะโล้ที่มีให้เลือกรับประทานทั้งข้าวและเส้นก๋วยเตี๋ยวตามใจชอบ
อยากรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เราจะเป็นเรื่องออนทัวร์ของเราร้านแรกนะครับเรามาอยู่กันที่หมู่บ้านเสรีอ่อนนุชแห่งนี้นะครับผม
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เปิดมายาวนานกว่า สิบแปด ปีนะครับ ร้านนี้เขามีทีเด็ดอยู่ที่
เป็ดนุ่มซุปเข้มข้นและน้ำพริกเผาที่เรียกว่าเป็นสูตรเด็ดของเขาเลยนะครับผม
ทานเข้าไปเนี่ยแสบร้อนถึงสวงเลยทีเดียวอะโม้มานานแล้ว
อย่าเสียเวลาไปหาร้านนี้กันพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณแม่งามตาครับเจ้าของร้านภัยศาลโภชนาแห่งนี้นะ
ใช่ค่ะถามจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนะครับผมเปิดมากี่ปีแล้ว
สิบแปดปีแล้ว ค่ะ สิบ แปดปีแล้วก่อนมาเปิดร้านทำอะไร
ก็ทำโต๊ะจีนทำพวกอาหารพวกนี้แหละค่ะ แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ก็โต๊ะจีนมันไม่มีเรื่อยนี่คะแบบนานนานมีทีอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเริ่มต้นได้ยังไงอะ เริ่มต้นเมื่อก่อนก็
อยู่กันสองคนแม่ลูกเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็เซ้งสถานที่ข้างในเนี่ยค่ะมีรถด้วยมีสถานที่ด้วยแล้วก็เซ้งกับเพื่อนอีกทีหนึ่ง เพื่อนเขาขายแบบของครบวงจรเลยนะคะ แต่ ก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟข้าวมันไก่แต่เราว่า ครับผม เพื่อนขายอะไรบ้าง
ยังไงก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราดีกว่า มันก็ได้สูตรมาจากทำเมื่อก่อนทำแบบเราออกงานใช่ไหมคะเป็นเป็ดตุ๋นเราก็มาทำเป็ดตุ๋นขึ้นมา คือคิดสูตรใหม่ทั้ง
ขึ้นมาเลย ที่เพื่อนเพื่อนขายก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยเราโละหมดเลยไม่เอาเลยเอาแต่อุป ทั้งหมดขึ้นมา
ขาย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เป็นสูตรของเราอยู่แล้ว เป็ดที่เป็นสูตรของเราเนี่ยจุดเด่นของมันอยู่ที่ไหน คือจุดเด่นอยู่ที่น้ำซุปเป็ดนี่แหละ ใช่ไหมครับผมอะถ้างั้นขออนุญาตบุกเข้าไปในครัว ที่เขา จ้ะ เด่นที่น้ำซุปค่ะ ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้าง นะครับเชิญเลยครับแม่ครับ ค่ะ สวัสดีครับพี่ปลานะครับเอาคุณแม่ไปซะละแม่ไปไหนละ
ไปทำงานข้างใน วันนี้ให้พี่ปาเป็นหน้าที่พี่ปาแล้วกันนะ ใช่ค่ะ
เรามาดูส่วนผสมของน้ำซุปแล้วกันที่คุณแม่บอกว่าเป็นจุดเด่นของทางร้าน
นะครับผมซุปเป็ดตัวนี้เลยมีส่วนผสมอะไรบ้างครับข้างในมีอะไร
มีเครื่องพะโล้มีใบเตย ใบเตยนี่เลยเราเห็นใบเตยเป็นมัดเลย
เตยนี่ใส่เพื่ออะไรครับ ความหอมล้วนเลยใบเตยแก่
ใบเตยต้องต้องใบเตยแก่ด้วยเหรอใ ช่ใบเตยหอมจะไม่มีไม่มีกลิ่นค่ะ
ตรงนี้เห็นมีกระเทียมเป็นเม็ดเม็ดเลยเนอะ กระเทียมนี่ใส่เพื่อ ใช่ครับ
ดับความคาวครับ ใช่พร้อมกับขาแก่ ดับความคาว อืมอะแล้วในนี้เรามีโครงเป็ดไหม
ไม่มีครับไม่เคยใช้โครง ใช้เป็ดเป็นตัวล้วนล้วนกับเอ่อ อ้าวแล้วใช้อะไรอะ
เนื้อสะโพกเนื้อน่องนี้ครับเรามาสดสดเนี่ยเรามาต้มในน้ำนี้เลย อืม
ปรุงให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่เป็ด ปรุงให้น้ำเดือดใส่ส่วนผสมทุกอย่าง
แล้วก็ใส่เป็ดลงไป ต้มอยู่นานไหมครับ ใช่ครับ เอ่อถ้าเป็นเป็ดตัวนี่ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีครับ
แล้วก็ต่อไปก็ต้องต้มของเป็ดตุ๋นพวกน่องสะโพกต่อไปชุดต่อไป
เราน้ำเนี่ยหวานจากตัวเป็ดใช่ทั้งตัวก่อนเสร็จปุ๊บยกออกก็เอาตัวที่จะทำเป็ดตุ๋นเนี่ย
แล้วก็สับให้เป็นชิ้นจัดให้ได้ให้ได้ที่แล้วก็มาลงหม้อ แล้วก็พอลงหม้อเสร็จปุ๊บ ครับ
ก็ตั้งไฟนี่เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แหละ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มใส่ไปในตุ๋นน้ำเป็ดหม้อเป็ดตุ๋นนี่ ตั้งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอันเนี้ย อ่า อ่า สำหรับการต้มเป็ดของร้านไพศาลโภชนานั้นนะคะ ทางร้านจะต้มน้ำเดือดใส่ใบเตยแก่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม

ซึ่งมีความสำคัญมากในการช่วยดับกลิ่นคาวของเป็ดค่ะ
ส่วนเครื่องยาจีนที่ใช้นะคะก็จะมีป่วยกั๊กอบเชยตังกวยและรากโสม

ซึ่งเป็นเคล็ดลับพิเศษเฉพาะร้านนี้เท่านั้น
แต่ต้องระวังไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ
เพราะจะทำให้น้ำต้มมีรสขมได้
จากนั้นค่ะใส่เห็ดหอมช่วยให้ความหวานนิดแบบธรรมชาติ
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเกลือซีอิ๊วดำและพริกไทย
หลังจากต้มเป็ดแต่ละส่วนได้ที่แล้ว
ก็แยกหม้อตุ๋นอย่างที่พี่ปลาเขาบอกนั่นแหละค่ะ

ถ้าเนื้อเป็ดเล็กเป็ดกากีอย่างนี้เนื้อมันอ่อนแล้วมันจะติดกระดูก

เป็นลักษณะเป็ดที่ดี หน้าอกไม่ยุบไม่มีรอยช้ำ เขาฉีดน้ำมาเยอะไงครับแล้วต้มแล้วเป็ดอกมันยุบนี่เนื้อมันก็เหลือแบบบางๆ เขาฉีดน้ำมาเยอะ ใช่ เป็ด ตุ๋นครับ ใช่ครับ มีน่องมีสะโพกมีปีกบน ถ้าหนกยุบแปลว่าอะไรอะ อ๋ อวิธีการดูดูอย่างนี้นี่เอง อ่าโอเคมาถึงตัวนี้ก็คือ เป็ดตุ๋น เป็ดตุ๋น มีส่วนอะไรบ้างเนี่ย เป็ดตุ๋นนี่
ใช้เป็ดสายพันธุ์เดียวกันไหม พันธุ์เดียวกันเลย พันธุ์เดียวกันครับ แต่เขาจะเลาะให้มาเป็น
ครับ เท่ากันในหม้อนี้อะแล้วมีอีกหม้อหนึ่งเหรอ อันนั้นจะเป็นพวกอะไร
มีปีกมีขามีตูดที่เราสั่งแยกมาต่างหาก อันนั้นสั่งแยกต่างหากอีก
นั่นก็มาตุ๋นเหมือนกัน อะโอเคเรารู้ในส่วนประกอบทั้งหมดของ ใช่ครับ
เตี๋ยวเป็ดแล้วเอามาดูเส้นบ้างดีกว่ามีเส้นอะไรบ้างที่ร้าน
มีเส้นใหญ่นะคะเส้นเล็ก เส้นหมี่วุ้นเส้น มีวิธีการคัดเลือกเส้นยังไง
เอ่อเส้นส่วนมากจะใช้เป็นยี่ห้อเดิมๆที่เราเคยใช้มาแล้วตั้ง แรกๆที่
แม่แม่ขายมาเลยนะคะ มันจะเหนียว ใช่ค่ะ มัน มันดียังไงมันเหนียวอะ
อันนี้ลวกนานไหมจะได้เหนียวนุ่มอะ ความเคยชินของคนขายครับ
จะใส เขาก็ขึ้นเลย อ๋อดูให้เส้นใสแล้วก็เอาขึ้นเลย
โอเควันนี้เราจะสั่งบะหมี่แล้วกันเนอะเพราะเราชอบกินบะหมี่ ใช่ค่ะ

น้ำพริกเผาค่ะ พริกเผาของทางร้านเลย ได้ข่าวว่านี่เป็นสูตรเด็ดด้วย ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเด็ดยังไงฮะเราทำแปลกกว่าคนอื่นเขานะคะอืมยังไง
จะไม่ออกหวาน จะไม่หวานค่ะคือเผ็ดอย่างเดียวเลยเผ็ดแล้วก็หอม
เผ็ดกับหอม เพราะหวานนี่มันหวานในตัว น้ำพริกเผาอยู่แล้ว
ครับผม เพราะเราเอาน้ำมันของเป็ดมาทำ น้ำมันของเป็ดเหรอ
คือคือน้ำมันตะเป็ดได้ตรงไหนได้มาจากไหน เราตุ๋นเนี่ยค่ะ
เวลาต้ม เวลาต้มเวลาตุ๋น อ๋อน้ำมันจะลอยขึ้นมาใช่ไหม ใช่ครับ
อันนั้นแหละค่ะ ก็เราก็มาผัดก่อนนะคะ วิธีการทำทำยังไง
เอากระเทียม กระเทียมที่เห็นบนในหม้อที่เราลอยนะ
แล้วก็แล้วก็มาบี้ผัดน้ำมันให้พอได้ตัวได้ได้ได้ที่ก็เอาพริกป่นใส่
อืมอันนี้คิดเองเลยคิดเองเลยค่ะแรงบันดาลใจมาจากอะไรเนี่ย
คิดจากอะไร เพราะหนูเป็นคนทำงานเรื่องอาหารมา อืม
ตั้งแต่อายุสิบหกเลยค่ะ ค่ะ ตั้งแต่อายุสิบหกเลย อ๋อ
คุกคีกับอาหารตั้งแต่อายุสิบหกเลยอะชิมละใส่
เข้าไปนี่นะ อย่าใส่เยอะอย่าเยอะค่ะเผ็ดค่ะ.
เผ็ดมากนะคะ ครับผมเดี๋ยวชิม น้ำซุปก่อนแล้วกันนะ
หอมกลมกล่อมมาก ใช้ได้เลยหอมกลมกล่อมแล้วรู้สึกว่า ใช้ได้ไหมคะ
ใช้เครื่องเยอะจริงจริงค่ะเพราะว่ามันเข้มข้นจริงจริงนะครับผม
ดูเป็ดกันบ้างดีกว่านะฮะกับเป็ดตุ๋นนะฮะโอ้ยเป็ดตุ๋นนี่ง่ายมากนะ
ใช้ตะเกียบเขียบปุ๊บก็หลุดมาแล้ว หลุดแล้วแสดงว่าตุ๋นได้ได้ หลุดแล้วค่ะ
ได้ที่มากมากเลยนะฮะ อืมหวานหอม แล้วตัวหนังนี่ละลายในปากเลยนะ
ไม่มีความเหนียวเลยอะ เคี้ยวเข้าไปมันละลายในปากเลยนะครับผม ใช่ค่ะ
แล้วกินแล้วมันจะติดปากออกออกหวานนะ มันเนี่ยเครื่องยะโสมของเรา ค่ะ เออมันจะหอมมาจากเครื่องพะโล้ นี่ใส่โสมลงไปด้วยเหรอ
ใส่โสมลงไปด้วยนะครับผมแหมมีประโยชน์กับร่างกายจริงๆนะ
นี่ถามถึงความขายดีดีกว่าเปิดมาสิบแปดปีแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้
ตอนนี้แค่สองปี แต่ที่เดิมเลยเนี่ยคือเป็นแค่เพิงเก่าๆเป็นแบบเริ่มต้นมานะครับ
ตรงนั้นสิบแปดปี อยู่ตรงไหนเพลิงเก่าเก่า เอ่อก่อนถึงตรงนี้ อยู่ปากซอย
ไม่ถึงจากตรงนี้ไปเนี่ยแค่สองร้อยเมตรเองค่ะนิดเดียวสองร้อยเมตรเป็นเพลิงๆเลย
ตอนนี้เป็นที่เปล่าแล้วค่ะเขาซื้อไปแล้ว แต่ หนูเช่าที่เขา ใช่ครับ ใช่ค่ะ อ่า เราก็เลยเราก็เลยย้าย เราก็เลยย้ายมาอยู่ในตึกเลย ขายดีแค่ไหน

ตอนนี้อยากจะมาทานแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดภัยศาลมายังไง
ถ้ามาจากปากซอยอ่อนนุษย์พระขนงนะคะ ตรงยาวเข้ามาเลยค่ะ ครับผม
มาถึงซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบทับหนึ่ง ครับ มันจะเป็นซอยติดกันนะคะเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบ

ความเชี่ยวชาญในเรื่องของเป็ด ครับผม ก็คือเราคือเชี่ยวชาญเรื่องเป็ด
ทำมาทุกวันนี้ก็สามสิบเก้าปี
กับการต้มเป็ดตุ๋นเป็ดตรงนี้นะฮะความภาคภูมิใจของเรา
ความภาคภูมิใจคือขอให้มีงานทำเราก็อยู่ได้
ถ้าไม่มีงานเราซื้อไม่ได้ เพราะว่าขายตรงนี้ราคาประมาณนี้แบบ
ลูกค้ากินได้ทุกระดับนะคะ แล้วก็เราเป็นกันเองกับลูกค้า ครับ
เราไม่ได้ขายหวังรวยค่ะขายแค่พออยู่ได้
พอลูกค้าทุกระดับมากินได้ทุกระดับ อืมได้กินของดีราคาไม่แพง
ใช่ใช่เราต้องตั้งใจทำ ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ จบเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ร้านไพศาลโภชนากันแล้วเดี๋ยวเราไป on tour กันต่อกับ
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่ซอยอ่อนนุชห้าสิบแปดจะพิเศษยัง